ทางเรื่องของทรัพย์สินต่างเนี่ยตามข่าวตอนแรกเลยเนี่ย
ซึ่งออกมาก็คือ พอแอมนี่เข้ามางานศพแด้ใช่ไหมฮะ
มามาสิบสามเย็น มาสิบสามเย็นเขาเขานั่งเครื่องตามมา
คืนสิบสองก็จัดงานวันเกิดก่อนนะที่อุดร
นั่นแหละเขาส่งศพแล้วก็ไปจัดงานวันเกิด
ยายก็ไม่รู้ยายเพิ่งจะมารู้ตาหลัง
ถ้ารู้วันนั้นก็แอมก็โดนยายว่าวันนั้นแหละ
เพิ่งมาเห็นตอนที่เป็นข่าว อ่าใช่ใช่อ่า
ทีนี้ศพที่มาถึงที่วัดที่บ้านโป่งรัชบุรี
ไม่มีอะไรติดตัวเลย ไม่มี
แต่พอแอมมาถึงเย็นสิบสามมีนาคม

ท้องยายหนูท้องสามเดือนอ่า

แล้วไงเอาเอาเอาอย่างนี้
ทรัพย์สินของแด้น่ะที่มีน่ะแกเอาไปเถอะยายไม่เอาสักบาทนึง
เอาไปเลี้ยงลูกแก ในความหมายของคำว่าทรัพย์สินนี่ยายหมายถึงอะไรณขณะนั้น
ทุกอย่างคือเขาว่ามีรถยนต์อืมมีรถเครื่องแล้วก็สร้อยครับ
เงินทองอะไรเขาไม่ได้เงินในเรื่องเงินเนี่ยเขาไม่ได้พูดว่าเขามีนะ
แล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยเขาปล่อยเงินกู้อะไรฉันไม่รู้ด้วยนะ อ่า
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็บอกว่าทุกอย่างไปดูเอาแล้วก็เองก็เก็บไปเลี้ยงลูกเอง
ยายไม่เอาสักบาทนึง ที่ที่เขาบอกว่ามีนี่คือแอมแอมเป็นคนบอกคุณยายเหรอครับ
ว่า ว่ามีรถยนต์มีรถจักรยานยนต์มีสร้อยมี อ่า ใช่ใช่ อะสร้อยนี่เห็นกับตา
เห็นกับตานี่คือหมายถึงเขาเอาเข้ามาให้ดูด้วย ไม่ไม่ไม่
ก่อนที่ว่าแด้เขายังอยู่ ยังอยู่ ตั้งแต่ตอนที่ได้ที่หลานชายเรายังอยู่
เพราะเขาจากฉันไปแค่ ประมาณอัตตีถ้าอย่างอย่างช้าเลยครึ่งเดือน อ่าเดี๋ยวห้าวันเขาก็
อย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยาย ปกติถ้าเกิดหลานชายยังอยู่เอา
ภาพตอนที่คุณแด้ยังมีชีวิตที่ว่าจะใส่สร้อยใส่อะไรหน่อยคือ
ปกติ คุณหลายเพื่อนเพื่อนเราจะมีอย่างนี้เลย สร้อย มีครับ สร้อยห้าบาท
ข้อมือห้าบาทแล้วก็แหวนสองแหวนบาทหนึ่งครับครับมีภาพตอนที่ที่
ที่คุณแด้ใส่เสื้อไหมที่จะมี อ่า อันนี้ อันนี้ นั่นแหละครับห้าบาทสร้อย นั่นแหละ
ที่คอนั่นแหละ ข้อมือ สร้อยอันนั้นข้อมือก็มีอยู่ อ่า แล้วก็มีแหวน
แหวนข้อมือใช่ไหมครับ แล้วก็นี่คือเอาเป็นว่าปกติ
แด้เขามีทรัพย์สินติดตัวเยอะ เขาก็มีนั่นแหละที่เห็นนั่น
ตอนที่เขามาจากฉันไปใช่ ข้อมือเป็นเลสนั่น อย่างนี้ใช่ไหมแหวน อ่า
อ่า พระเลี่ยมทอง อืมรถยนต์รถจักรยานยนต์ ที่ข้อมืออะ อ่าพระเลี่ยม
บอกมียายบอกเอาไปหมดเลยลูกเพราะว่า หนูท้อง
ด้วยกัน ใช่ หนูท้องสามเดือน จนเวลาผ่านมาถึงปัจจุบันนี้ แอม
ถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนกับกรณีของแด้ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
คุณถามข้ามตอนไปนิดนึงจะเล่าอีกตอนที่ว่าเขากลับมาแล้ว
ศพอะ ศพมาถึงวัดอะ ครับ เราก็ถามสับปะเลอว่า เปิดดูได้ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นขอเปิดดูศพ อ่า ขอเปิดดูศพ อ่าคุณคุณคุณ
ถามเกินหน่อยฉันก็ขอเล่านิดนึง คือคือเขาก็บอก ได้ได้ได้
ก็ถามมาสับปะเลอว่าศพอะเขาใส่ลงมาเลย ใช่ไหมฉันก็บอกว่า อืม
ขอดูหน่อยได้ไหม อ่า เขาก็บอกว่าเฮ้ยดูไม่ได้หรอก อืม
อาจารย์บอกว่าใส่แล้วก็เปิดไม่ได้บอกอุ้ยอยากดูอะ
คืออยากเห็นว่ามันเป็นยังไง อันนี้อันนี้คือตอนตอนเช้า
ตอนเช้าที่ยกศพที่ศพมายกศพลงมาแล้วมาตั้งแล้วอ่า
แต่ตอนนั้นแอมเขายังไม่มานี่ใช่ไหม เอาแล้วทำไม ไม่มาไม่มา
ทำไมเขาไม่ให้ดูศพอะ พระเขาบอกว่าก็บอกไปถามสับปะเรอว่า
ขอดูศพหน่อยได้ไหมสับปะเรอเขาก็บอกว่าอาจารย์บอกว่า
เข้าโรงแล้วอ่าไม่ควรจะเปิดดูครับที่ตึกความโบราณอะเนอะ
คือว่าเปิดแล้วเขาก็จะให้ดูว่าสุดท้ายอย่างงี้ไง อ่า ก่อนเผา
นั่นแหละที่ฉันบอกขอดูหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่าศพเป็นยังไง
ก็เปิดก็รวมพอสับปะเลอมาอยู่ก็เพื่อนเพื่อนกับเราเนี่ย
พวกเนี้ยก็เลอะรวมหัวกันนะนะโกหกกันก็เปิดดู ก็คือที่ว่าที่ว่าบอกบอกว่า
ถึงว่าไม่เห็นว่าแด้ใส่อะไรเลยเนี่ยก็เพราะว่าเปิดดูกันเอง
ปิดดูกันเองแล้วฉันก็ยังเอามือไปรูปหน้ารูปหน้าศพครับ
แด้เอ้ยทำไมเองต้องรีบไปทำไมไม่ให้ยายไปก่อน
เองยังมีอายุน้อยอยู่เองควรจะอยู่ก่อนไหม
ตอนนั้นยังไม่คิดว่าเรื่องมันจะเลยเถิดถึงขั้นที่ว่าแด้ถูก แต่ว่า
วางยา เพื่อนทุกคนที่มาจากอุดร อ่า
เพื่อนทุกคนที่อยู่ในบ้านโป่ง ยาย ทำไมยายไม่เอาไปตรวจดีเอ็นเอ ครับ
ไปดูนิ้วเขาอะนิ้วเขาจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหมใช่ไหม
นิ้วเขาอยู่อย่างงี้นิดเพื่อนอะก็แง้มยิ้มมานิ้วหนึ่งยายดูสิเนี่ย
เล็บมันอะครึ่งนึงเนี่ยเขียวแล้วหน้าเขาเนี่ยจะเป็นจ้ำจ้ำ
จำจำเขียวเขียวดำดำอะครับอ่าอ่าครั้งแรกเป็นอย่างนั้นนะ
ก็เปิดเปิดกันดูเสร็จปุ๊บอ่าเพื่อนอีกคนมาแล้ว
ขอดูหน้าหน่อยก็เปิดกันอีก หน้าเขาเป็นยังไงเขียวคล้ำ
พอเปิดครั้งที่สองก็เริ่มเขียวมากขึ้นปากเบิกเลยเขียวหมด
มันจะเป็นจ้ำจ้ำจ้ำจ้ำอย่างเงี้ยนะ อ่าทำไมยายไม่ส่งผ่าพิสูจน์ตอนนั้นนะ
ก็พูดแล้วว่าเราตัวคนเดียวแล้วไอ้บุคลากรเราไม่มี
แล้วเราถ้าเราผ่าเนี่ยเราไม่รู้ขั้นตอนว่าถ้าเราผ่า
เราจะต้องเสียเงินเท่าไหร่หรือยังไงเราก็ไม่ใช่คนรวยพูดตรง
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป